พระท่านมาพรมน้ำมนต์หมู่บ้านแห่งหนึ่งของชาวกะเหลี่ยง
เพราะว่าต้องการที่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายโรคภัยต่างรวมถึงโควิด สิบเก้า ด้วย

เป็นความเชื่อทางใจนะครับก็ทำให้มีกำลังใจมากขึ้น
คุณผู้ชมไปดูนะฮะในช่วงที่พระท่านพรมน้ำมนต์ให้นะครับ
นี่แหละครับชาวบ้านเปิ่งเคลิ่งตำบลแม่จันทร์อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวกะเหลี่ยงแล้วก็มีความเชื่อเรื่องของฤษีผีสางนางไม้
แล้วก็พระเจ้าได้นิมนต์พระสงฆ์นั่งท้ายรถกระบะพร้อมกับสวดมนต์
แล้วก็ประพรมน้ำมนต์ไปรอบหมู่บ้าน
ก็ทำแบบนี้เป็นประจำทุกเช้าและเย็นเลยนะครับ
ถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน
ซึ่งเชื่อว่าน้ำมนต์แล้วก็การสวดมนต์นี้จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
แล้วก็ไล่โรคโควิดสิบเก้าที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้ได้นะครับ
แล้วก็ไม่ให้โรคนี้มันมากล้ำกลายคนในชุมชน
ขณะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเปิ่งเคลิ่ง
ร่วมกับเจ้าหน้าที่และผู้นำหมู่บ้านตั้งจุดตรวจครับ
แล้วก็ใช้รถกระจายเสียงประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า
และขอความร่วมมือจากชาวบ้านให้อยู่ในบ้านพัก
โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางกลับจากกรุงเทพมนคร
ขอให้กักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ซึ่งชาวบ้านเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเห็นไหม

ดีค่ะ แบบ แรก สวดมนต์ประพรม น้ำมนต์เพียงแค่นั้น หากท่านมี ความ ค่ะ
แบบสองกระจายข่าวสารและให้ความรู้

คือผู้ว่าจำเรินทิพยพงธาดา

นำอาหารคาวหวานและผลไม้ต่าง
ทำพิธีศักระและขอขมาต่อพ่อตาเขาช้าง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ริมภูเขาช้าง
ภายในวัดประพาสประจิมเขตหรือว่าวัดถ้ำพุงช้างนะครับ

ให้แก่ประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน

รวมถึงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ปัดเป่าพยันตรายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้
แต่คุณจังหวัดพังงา
เป็นหนึ่งในสิบห้าจังหวัดของประเทศไทย
ที่ยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนะฮะ
แม้ว่าจะอยู่ใกล้กับจังหวัดภูเก็ต

แล้วก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวต่างชาติ
แต่พังงาเขามีระบบการป้องกันระวังอย่างเต็มที่นะครับ ค่ะ